คุณผู้ชมครับมีผู้ชายวัยสามสิบสี่ปี

บอกว่าเขาและแฟนถูกแอบถ่าย
ทั้งที่เขาก็ไปมีเพศสัมพันธ์

แล้วก็ไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายเองนะ

และนำคลิปไปเผยแพร่ในโลกโซเชียล

สองก็ต้องตรวจว่าใครเป็นคนถ่าย

มีส่วนเกี่ยวข้องหรือทางโรงแรมเอง

เพราะว่าไอ้คลิปสั้นที่มันไม่กี่วินาทีนะคุณผู้ชม

แปลงสีผ้าห่มแปลงสีกำแพงใช่ไหม
แต่มันเห็นหน้าฝ่ายหญิงค่อนข้างชัดนะคะ
นี่แหละครับนายต้นอายุสามสิบสี่ปี
นามสมมตินะฮะร้องเรียนต่อผู้สิทธิ์ข่าว

หลุดและเผยแพร่ไปทั่วโซเชียลนะครับ
หลังจากที่เขาเข้าไปพักผ่อนส่วนตัว
ที่โรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่งในตัวเมืองเพชรบูรณ์
เขาเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าตั้งแต่ปีหกศูนย์เนี่ย

และคลิปมันหลุดออกมาตั้งแต่ปี หกสิบ นั่นแหละ

เรื่อยมาจนกระทั่งถึงวันที่สิบสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
โดยเขาใช้บริการล่าสุดวันที่ สิบ สิงหาคม
และวันที่ สิบเอ็ด เขาได้เปิดทวิตเตอร์
แล้วไปเจอคลิปตัวเองมีเพศสัมพันธ์กับแฟนสาวตั้งแต่ปี หกสิบ
ซึ่งในแต่ละคลิปที่ปล่อยออกมาเพียงไม่กี่วินาที
แต่มีมากกว่าเท่าไหร่รู้ไหมคุณ

คลิปผ่านการตัดต่อทั้งหน้าตาสีผิวเสียงเพื่อให้จำไม่ได้
เช่นในคลิปมีผู้ชายหลายคนผู้หญิงหนึ่งคน
แต่ในความเป็นจริงแล้วมีเพียงเขาและแฟนสาวนะครับ
อกจากนี้ยังมีการตัดต่อเปลี่ยนสีผ้าห่มฝาผนังรีทัศน์ใบหน้า
และบางคลิปตัดเหมือนกับว่าเขาถ่ายเอง
ซึ่งยืนยันนะครับว่าไม่ได้ถ่ายตัวเองแน่นอนและเขาจำตัวเองได้
และแฟนสาวของเขาในคลิปมันเห็นหน้าชัดเจนนะครับ
พร้อมกันนี้ตัวเขายังยอมรับว่าเมื่อได้เห็นคลิปดังกล่าวแล้วรู้สึกตกใจมาก
เพราะเขากับแฟนสาวเคยเปิดห้องและใช้บริการโรงแรมม่านรูดแห่งนี้มาสี่ครั้ง
ในช่วงสองปีที่ผ่านมาแต่ละครั้งพักห้องไม่ซ้ำกัน
ก็คือใช้บริการโรงแรมนี้เป็นประจำไว้วางใจกันเป็นประจำ
คุณแล้วคิดดูสิคือห้องไม่ซ้ำกันแปลว่าอะไรมันมีทุกห้องเหรอคะ

เหมือนจะคลิปตั้งแต่ที่ว่าไปใช้บริการครั้งแรกเลยครับ
แต่ว่าเรา ไม่รู้ไม่รู้เพราะเรายังไม่ได้ดูในทวิตเตอร์
ไม่ได้ดูอะไรคือช่วงนั้นยังเล่นทวิตเตอร์ไม่เป็น
ยังไม่ได้ใช้ไลน์ไม่ได้อะไรแต่พอน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ย
เมื่อวันศุกร์วันศุกร์ที่สิบเนอะผมก็ไปใช้บริการนะครับ
ปกติ อ่าพอไปใช้บริการเสร็จปั๊บก็กลับมาห้อง
เช้าวันเสาร์ก็นึกยังไงไม่รู้จับโทรศัพท์มาแล้วก็เปิดไป
ที่ทวิตเตอร์แล้วก็มีคนชื่อเสือน้อยเนี่ย
ขึ้นมาหน้าทวิตเตอร์เราแล้วเราก็เลยคิดเข้าไปเป็นเพื่อน
แต่อันนี้เลื่อนไปมันก็คือแบบอ่าคลิปเขาเริ่มต้น
มันก็จะคล้ายไปเรื่อยล่ะคือน้องอีกคนที่น้องที่
ไปอันนั้นกับผมนะไปพักป้นกับผม
คือจะเป็นเสื้อน้องเป็นอะไรน้องมาผมก็เลย
งงก็เลยเลื่อนลงมาดูลงมาดูเรื่อย
จนมาเจอคลิปนี้คือทั้งเป็นมีแค่เสียงก็มี
แล้วก็มีภาพก็มีคือเป็นเสียงผมพูด
เสียงน้องเขาเสียงเหมือนผมรู้เลยว่าตอนนี้ผมทำอะไรอยู่
อะไรอยู่ตรงไหนก็คือมั่นใจว่า
ออกมาจากตรงนั้นแน่นอน อ่าเขาจะปล่อยสั้นมากเลยพี่
ไม่ไม่ยาวอะไรแต่ไอ้ก่อนก่อนนะ
จะยาวอยู่แต่บางคลิปที่เขาเอาไปขายแบบ
ถ้าเราต้องเข้าไปในแบบที่เขาสมัครกัน
อันนั้นก็จะยาวเลย นี่แหละครับก็เดี๋ยวนี้ประเภทคลิปหลุดต่างๆ
มันมีเยอะนะว่อนอยู่ในโลกโซเชียลเขาเห็นเขาเขาก็จำตัวเขาเองได้นะครับ
จากนั้นเขาก็ติดต่อไปยังเจ้าของโรงแรมม่านรูดนะครับได้รับการปฏิเสธบ่ายเบียง
บอกว่าไม่รู้เรื่องแล้วก็บอกว่าห้องพักของโรงแรมแห่งนี้
ไม่เคยมีการติดตั้งกล้องแอบถ่ายเอาไว้นะครับแล้วก็ยังบอกให้ผู้เสียหาย
ไปแจ้งความเอาเองสินะครับฟังผู้เสียหายเล่าให้ฟังถึงตอนที่ไปติดต่อ
โรงแรมม่านรูดกันหน่อยฮะ อ่าผมโทรไปครับโทรไปปรึกษาเขา
พอดีผมโทรไปผมก็ถามว่าอ่าใช่ผู้จัดการหรือเปล่าเขาก็บอกอ๋อใช่มีอะไรครับ
พอดีผมก็เลยบอกว่าผมมีปัญหากับโรงแรมพี่แล้วนะผมก็บอกตรงตรง
เขาเลยถามว่าเอ้ามีปัญหาอะไรผมเลยบอกว่าผมโดนที่โรงแรมพี่
ถ่ายนะเขาก็เลยยืนยันออกมาโรงแรมโรงแรมผมไม่มีอะขาวขาว
ผมก็เลยบอกว่าพี่ผมมีคลิปแล้วคลิปมันไม่ได้มีแค่วันนี้วัน
เมื่อวานนี้วันเดียวมันมีทุกครั้งที่ผมไป เขาก็เลยบอกว่า คุณบอก
ชื่อจริงนามสกุลจริงคุณมาก่อนแล้วค่อยมาคุยกับผมผมจะเอาไปให้
ลูกน้องผมที่อยู่สพเมืองตรวจสอบก่อนคือผมไม่เข้าใจผมเป็น
ฝ่ายถูกกระทำคือตรวจสอบผมเพื่ออะไรอืมนี่แหละคือเหมือนเขาจะ
ไม่ไม่ไม่ค่อยให้ความร่วมมือเลยคือแล้วเขาก็บอกว่า
ก็ไปแจ้งความก่อนผมก็บอกว่างั้นไม่เป็นไรก็เดี๋ยวรอแจ้งความแล้วก็
มาเจอทีเดียว เอาล่ะทีนี้คุณต้นนามสมมติเนี่ยนะครับ
ก็นอกจากร้องเรียนสื่อแล้วก็ต้องหาที่พึ่งอีกด้วยก็คือติดต่อไป
ซึ่งก็ได้แนะนำให้สมัครกลุ่มไลน์ที่มีการส่งคลิปอนาจารย์กัน
แต่ต้องเสียเงินเข้าสมัครประมาณ สองร้อย บาท เมื่อโอนเงินจะมีการดึงเข้ากลุ่ม
เขาเลยบอกว่าก็ไปแฝงตัวอยู่ในนั้น

ประมาณที่เขาเขียนติดไว้ประมาณสี่ร้อยห้าร้อยวันนี้ ต่อคนนะครับ อืม แล้วข้างในกลุ่มมีอะไรบ้างพี่ ก็จะมีก็ก็แอบถ่ายกับเนี่ย ก็ซ่อนกล้องแอบถ่ายก็เป็นอย่างนี้เลย อืม แล้วหลังจากนี้เราจะยังไงต่อ ก็ผม คือผมไม่มีอะไรเสียนะผมก็คือผมเปิดเกมผมเรียกร้องค่าเสียหายอย่างเดียวเลยคือผมโดนประจานไปแล้วพูดกันง่ายดีกว่าเพราะว่าคลิปมัน
ตั้งแต่ปีที่แล้วหกศูนย์ หกศูนย์นี่ผมโดนประจานมาเกือบสองปีนะ เดี๋ยวนี้พอมีคลิปหลุดคลิปแอบถ่ายคลิป ซ่อนกล้องเนี่ยลงอยู่ในโลกโซเชียลใช่ไหมคุณเขากลายเป็นธุรกิจแล้ว ต้องซื้อเพื่อจะได้คลิปนั้นมาดู เออ ครับ ใช่ฮะ ซื้อคลิปถึงจะได้ดูคลิปเต็มอะไรแบบ นี้นะครับมค่ะ อืม คือเริ่มตั้งแต่สมัครสมาชิก แล้วก็ แอดเข้ากลุ่มไปก่อนเลยอะค่ะ จ่ายเงินที่บอกว่า สองร้อย บาทอะเนาะ เออันกลายเป็นเรื่องธุร

หายให้ข้อมูลไว้ ก็พบว่าอยู่ในตัวเมืองเพชรบูรณ์อยู่ติดถนน และก็ด้านหน้าเนี่ยมีกล้องวงจรปิด สาม ตัว ติดตั้งในระดับความสูงเท่ากับล้อนะครับ ล้อรถเนี่ยนะฮะ เพื่อจะคือเหมือนถ่ายทะเบียนรถไว้นะฮะ และในวันนี้ก็พบว่าโรงแรมม่านรูดแห่งนี้ยังเปิดให้บริการตามปกติ แต่ไม่พบว่ามีลูอืม ค่ะ กค้านะครับมีเพียงรถเก๋งแล้วก็รถยนต์จอดอยู่หน้าห้อง แต่ไม่ได้ปิดม่าน
และมีเพียงผู้หญิงเนี่ยมายืนคอยให้บริการอยู่เท่านั้นเอง เออ นี่ก็ต้องตรวจสอบกันต่อค่ะ คุณสืบ สกุลเนาะเรื่องนี้ค่ะ ครับ อืม นะฮะ ถ้า โรงแรมม่านรูดมีติดกล้อง มีแอบถ่ายแบบนี้น่ากลัวนะ เออ เอออย่างผู้เสียหายรายนี้เนี่ยคือเขาก็บรรลุนิติภาวะแล้ว แล้วเขาก็ไปกับแฟนของเขา ก็คือจริงๆมันก็เหมือนกับไปใช้บริการ ถ้าถ้ามองว่าเออเป็นใช้บริการปกติก็คือปกติ แต่เอ๊ะ ทำไมคลิปมันถึงหลุดออกมา ความจริงทางโรงแรมม่านรูดนี่ต้องออกมาตอบเรื่องนี้ให้ได้ด้วยนะคะใช่ครับอือฮึ ตามปกติ อืมครับ ครับ อือฮึใช่นะ